กราบไหว้พระธาตุศรีสองรักครับ
วัดพระธาตุศรีสองรักที่ตั้งอยู่ที่เลขที่แปดสิบหกบ้านหัวนายุงหมู่ที่สิบสี่
อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ไปเลย

นี่คือวัดที่มีความเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก
เป็นสถานที่ที่เหล่าบรรดาสายบุญ

พรองค์พระธาตุศรีสองรักซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเลยเขา
เขาบอกว่าวัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่ไม่มีพระพิสุขพำนักอยู่ภายในวัด
ด้านในเนี่ยมีองค์พระธาตุสีขาวตั้งอยู่กลางวัดเด่นเป็นสง่า
แล้วคุณดูสิโอ้โหความสวยงามของที่นี่นะฮะ
เอาจริงเขาก็จะมีกฎอยู่บ้างนะคุณผู้ชมนะบางจุดบางที่เนี่ยเขาก็อนุญาตให้เข้าได้เฉพาะผู้ชายนะ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยให้กราบไหว้อยู่ที่บริเวณด้านนอกอันนี้ต้องดูให้ดีจะมีป้ายบอกนะครับ ค่ะ
ส่วนใครที่ไปขอพรเนี่ยส่วนใหญ่เขาไปขอพรเรื่องความรักอยู่เหมือนกันนะ ตามชื่อตามชื่อวัดนั่นแหละครับ อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าไปขอแล้วเนี่ยจะสมหวังแต่สิ่งที่จะไปขอแล้วต้อง ไปเหมือนกับว่าไปบนบานสารข่าวไว้
สำหรับความรักเนี่ยก็คือเรื่องของความรักถ้าหากสมหวังดังใจหมายก็ขอให้นำต้นพึ่งไปแก้บน
ต้นพึ่งเหรอคะต้นพึ่งเนี่ยเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งหรือว่าต้นนี้มันเพิ่งเกิด
ไม่แน่ใจเพิ่งเพิ่งเพิ่งเกิดเพิ่งโตไอ้ยาไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่จำไว้ว่าให้เอาต้นพึ่งไปถวายไปแก้บนนะ